เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมยังจำมาเรียมแล้วก็ยามิวได้ไหมคะ
ลูกพยูนที่เป็นขวัญใจของชาวไทยเป็นสัตว์ใต้ท้องทะเลเป็นลูกพยูนที่แบบหลายคนรู้จักค่ะ
แต่น่าเสียดายนะคะที่มันตายไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
คือเมื่อ สี่ ปีก่อน จากการกลืนกินเศษพลาสติกในทะเล จนกระทั่งไปอุดตันระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ตายในที่สุดนะคะ
แม้ว่าการตายของลูกพยูนจะสร้างความโศกเศร้าเสียใจแต่ไม่ได้สูญเปล่าค่ะ
ล่าสุดนะคะทางด้านของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการกำหนดให้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมของทุกปีเป็นวันอนุรักษ์พยูนแห่งชาติ
เพื่อเป็นการร่วมรักษาพยูนไปด้วยกันติดตามได้จากรายงานค่ะ
สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันที่ลูกพยูนชื่อมาเรียมขวัญใจชาวไทย ได้เสียชีวิตลงจากการติดเชื้อจากขยะพลาสติกที่อุดตันใน

เรื่องราวของมาเรียมทำให้ผู้คนหันมาให้ความสนใจ
ประเด็นการอนุรักษ์พยูนและตระหนักถึงปัญหาขยะทะเลมากขึ้น

และเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของพยูน
ที่มีต่อระบบนิเวศชายฝั่งทะเลและการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมทางทะเล
ทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จึงกำหนดให้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมของทุกปี
เป็นวันอนุรักษ์พยูนแห่งชาติ
ย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้า
ลูกพยูนเพศเมียหรือที่รู้จักกันในชื่อมาเรียม
ได้เกยตื้นบริเวณแหล่งย่าทะเลจังหวัดกระบี่
และได้รับการดูแลจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ต่อมาไม่กี่เดือนลูกพยูนเพชรผู้ถูกพบเกยตื้นอีกตัวชื่อว่ายามิว

ลูกพยูนทั้งสองตัวเสียชีวิตในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน
จากการกลืนกินเศษขยะพลาสติกในทะเล
การตายของมาเรียมและยามิวเป็นเรื่องที่น่าเศร้า

เนื่องจากประชาชนให้ความสนใจและให้ความสำคัญ
กับการอนุรักษ์พยูนมากยิ่งขึ้น
พยูนมีบทบาทสำคัญต่อการรักษาสมดุลของระบบนิเวศย่าทะเล
และยังช่วยคุ้มครองและป้องกันความเสี่ยงต่อการศูนย์พันธุ์
จึงได้รับการขึ้นบัญชีเป็นสัตว์ป่าสงวนตั้งแต่ปี สองพัน

ที่จะช่วยสงวนและอนุรักษ์พยูนไว้อย่างเข้มงวด
จึงอยากให้ทุกคนร่วมกันระลึกถึงมาเรียมและมุ่งมั่น
ที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องของเขาที่ยังมีชีวิตอยู่
ด้วยการช่วยกันอนุรักษ์พยูนและบ้านพยูนหรือย่าทะเล
ให้อยู่คู่ทะเลไทยไปอีกนานแสนนาน